คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะฮะ
เป็นเหตุไฟไหม้บ้านไม้กลางเมืองชนบุรี
แต่ว่าเป็นเหตุสลดครับเพราะว่าในบ้านเนี่ย
มีผู้สูงอายุซึ่งเป็นชายพิการ
และเป็นผู้ป่วยติดเตียงพยายามตะเกียกตะกายหนีนะฮะ
แต่สุดท้ายโดนไฟคลอกไปดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่
พยายามเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ระงับเหตุครั้งนี้นะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเหตุใหญ่เหตุระทึกเกิดกลางดึกนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงหลายหน่วยงานนำรถน้ำ
รวมเจ็ดคันระดมฉีดน้ำดับเพลิงที่กำลังโหมไหม้บ้านไม้หลัง
และกำลังลุกลามไปยังบ้านที่ติดกันอีกสองหลังนะครับ
ภายในซอยพิสถานตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะฮะ
การทำงานเป็นไปด้วยความยากลำบากคุณตั้งแต่หน้าปากซอยแล้ว
ทำไมรู้ไหมฮะคือเป็นซอยแคบค่ะ
หน้าปากซอยมีรถจอดมีเสาไฟ
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ไม่สามารถที่จะเอารถดับเพลิงขนาดใหญ่เข้ามาได้นะครับ

บ้านแห่งนี้อยู่ในซอยแคบจริงและอีกอย่างหนึ่งคือลมกระโชกแรง
เจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงนะฮะ
จึงสามารถที่จะ ไปดับเพลิงไว้ได้
ตรวจสอบภายในห้องน้ำของบ้านที่เป็นต้นเพลิงนะครับ
ก็ไปพบร่างของคุณลุงสุริยะเอี่ยมสวัสดิ์อายุ ห้าสิบสอง ปี
ท่านเป็นผู้พิการขานะฮะแล้วก็เป็นผู้ป่วยติดเตียง
ถูกไฟคลอกดำเป็นตอตะโกนะครับ
อกจากนี้ยังมีสุนัขที่ถูกล่ามโซ่ไว้ภายในบ้านถูกไฟคลอกตายอีกสองตัว
แล้วก็ยังพบว่ามีผู้ถูกไฟลวกบาดเจ็บอีกหนึ่งราย
คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าตอนที่ไปพบเจอร่างของคุณลุงสุริยะเนี่ย
คุณลุงไม่ได้อยู่ที่เตียงนะแม้คุณลุงจะเป็นผู้ป่วยติดเตียง
แต่เหมือนคุณลุงเนี่ยพยายามที่จะเอาตัวเนี่ย
หนีออกมาจากจุดนั้นให้ได้พยายามจะคลานออกมาจากจุดนั้นให้ได้นะฮะ
แต่สุดท้ายออกมาไม่ทันก็ถูกไฟคลอกเสียชีวิตนะครับ
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานภาคสองจะเข้ามาตรวจสอบ
หาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้ต่อไปนะครับ
แล้วก็ต้องหาวิธีการแก้ไขด้วยนะคุณนะ
เพราะว่าซอยแคบมีรถจอดมีเสาไฟมีอะไรแบบนี้
ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อีกมันจะเข้ามาระงับเพลิงได้ยาก